โรงเรียนยังสกปรกอยู่เลยค่ะ จับสุนัขทำหมันต่อหน้านักเรียน เอ๊ะ เรื่องนี้ยังไงคะ รวมทั้งเรื่องของการบริหารจัดการอื่น ๆ ด้วยนะครับ
แล้วก็ในช่วงเวลาสายในอำเภอศรีราชา
และผู้แทนผู้มนวยการสำนักการศึกษาสำนักงานพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบ
ก็เข้าพูดคุยทำความเข้าใจกับตัวแทนนักเรียนทั้งหกคน
โดยมีอาจารย์ ผู้แทนจากสมาคมผู้ปกครอง ตำรวจและทหารร่วมเป็นพยานครับ
โดยผู้แทนสำนักงานพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหรือว่าในอำเภอเนี่ยนะ
ก็รับเรื่องร้องเรียนไปเข้ากระบวนการสอบสวนต่อ
หากทำผิดตามข้อร้องเรียนก็จะต้องมีแนวทางดำเนินการนะครับ
หากไม่พบสิ่งผิดนักเรียนก็ต้องเข้าใจนายอำเภอบอกแบบนี้
เพื่อการตอบปัญหาคาใจนักเรียนในเวลาบ่ายสองโมงตรง
ไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศตามข้อกล่าวอ้าง
ก็เกรงว่าเรื่องนี้จะไม่จบลงด้วยดีนะครับ
จึงนำคณะนักเรียนเดินทางไปยื่นหนังสือให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดชมบุรีเลย

โดยมีนายสุพศภูมิเกียรติขจร
จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
คือนักเรียนอยากเจอพออยากให้พอออกมาชี้แจงโดยเร็ว
ไหนว่าไปต่างประเทศไงพอมาสืบทราบดู
เห็นจะไปต่างประเทศแต่ก็ไม่ออกมาเจอนักเรียน
ก็เลยไม่ไหวแล้วไปยื่นเรื่องถึงผู้ว่าเลย